ไปไปไปไป ไปไปไป โอ้ยไปไปไป บ๊าย บาย

ดีมากดีมากดีมากเดบบี้ดีมากดีมาก อะดูนี่จะออกยังไง
เราจะพิสูจน์ให้มันดูว่าเราออกยังไง ร้ายจริงๆไอ้ปู โอเครสชาติ
นะครับคุณ ซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายครับ ครับผม ร้านต่อไปติดอ่างใช่ไหม ติดอ่างค่ะ โอเค พี่ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ความรู้สึกเอา โอเค นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือจิตสำ

แล้วก็อัลบั้มไต้หวันหนึ่งทั้งหมดสิบอัลบั้ม

มีบ้างมีบ้างมีบ้าง มีความรู้สึกบอกว่ามันจะต้องเลี้ยวทางซ้าย

โอ้ยแต่ร้านร้านสวยมากอะ

ร้านน่ารักมาก

ร้านติดอ่างคาเฟ่
สำหรับสายคาเฟ่ไม่ควรพลาดหากมาที่ย่านอ่างศิลา
ภายในร้านตกแต่งสไตล์สวนต้นไม้
ให้บรรยากาศที่ร่มรื่นผ่อนคลาย
เป็นที่สะดุดตาของผู้ที่ผ่านไปมา
เมนูอาหารของทางร้านมีหลากหลายทั้งเมนูข้าวและหวาน
ที่สามารถเลือกรับประทานได้ตามใจชอบ
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย

ราคา๑๒๙บาทและทีมคุณกรอฟวางเงินจำนวน๓๐๐บาท
ด เมนู signature ของทางร้าน

เคล้ากับแหนมด้วยเครื่องยำสูตรเด็ดของทางร้านให้รสชาติแซ่บ
แบบกลมกล่อมไม่เผ็ดจนเกินไป หอมอร่อย เคี้ยวเพลิน ไม่ว่าใครที่ได้มาทานเมนู
นี้จะต้องติดใจและกลับมาทานอีกครั้งอย่างแน่นอน
ตั้งห้าจานอย่างเงี้ยมีแถมพวกแบบว่าเออไอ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
ครับตัว ช่วยเชฟตัวช่วยมา ไม่ไหว ฮัลโหลเชฟห้าจานนะผมว่าเยอะไปเนี่ย อร่อย
ฮัลโหลครับ ครับผม ผมอยากให้คุณทั้งสองคนนะครับ ช่วยกันพูดกิจกรรมที่คุณชอบทำกิจกรรมนั้นๆ จะต้องลงท้ายด้วยสระแอครับผม ตัวช่วยฮะ
ที่พวกเราชอบทำลงท้ายด้วยสระแอ ด้วยสระ แอ เปิดแอร์หนึ่ง ได้ ชอบไปนาแก อะ รักแม่ อ่าใส่ยาใส่แผล มีแฟน เออ รักแม่ เออ
ผมชอบน้องแอร์ เอานั่นความรู้สึกนี่ว่ะโทษที เอาเหรอเออเออผมชอบน้องแอร์ เอาเฮ้ย ผมชอบน้องแอร์ เอาได้เอาลอกเขาเลย โอ้โหไม่ชอบคนวอลแวร์ ไม่ชอบคนวอลแวร์ ชอบกินกาแฟ เออ ผมชอบดมจักรแล้
ชฟครบ แล้วครบ แล้วเชฟ ได้ยัง ครบยังครับผมจะลดให้สามจานครับ สามจานสุดยอดขอบคุณครับ
ลดให้ ตัวเองมา เอามาเอากลับไปหน่อยตัวเอง้ ตัวเองเอากลับไปหน่อยเอาเอาคืน โอ
เหมือนเมี่ยงอะครับ ใช่ช่วยได้อร่อย เมี่ยงเมี่ยง
จะบอกคุณผู้ชมว่า เวลามาเที่ยวอ่างศิลาเนี่ย อือฮึ

ครับ อืม แต่อยากรู้ไหมชื่อร้าน
เข้า มาร้านไม่มีอ่างไม่มี อ๋อคืออาจจะติดอ่าง เอออย่าเพิ่งเอา อืม
อ่างศิลาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ใช่แต่ว่าไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ตรงริมทะเลโดยตรง
นี่เหมือนอ่างที่เคยเคยไปกันที่

โอ้ยสุดยอด

ผมพูดเลยว่าปริมาณที่อยู่ในท้องผมอะ

โอ้โห คือแบบเหมือนใส่เข้าไปแค่นิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยจะออกปากอยู่แล้ว
มานี่ละ โอ้โห

ไปเว้ยไปเว้ย ไปไปไป ไปไปไปไป ไปไปไปไปไป